วันนี้มีคลิปออกมากรณีที่วัยรุ่นสองกลุ่มไปตีกันทะเลาะกันอยู่ในกลางตลาดซอยพัฒนาการ ยี่สิบ กรุงเทพมหานครนะครับ
มีผู้บาดเจ็บคนหนึ่งแต่ดูคลิปก่อน
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นครับสองกลุ่มใช้มีดใช้ไม้
ไล่ตีไล่ฟันกันกลางตลาดในซอยพัฒนาการยี่สิบ

แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครมหานคร
พ่อค้าแม่ค้าประชาชนยืนบอกอยู่ ตำรวจมาตำรวจมา ตลาด เลยอะ ค่ะ
แล้วคลิปมันก็ตัดไปนะครับแต่ดูแล้วหวาดเสียวอะโอ้โหดูอย่างกันในหนัง
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
เป็นย่านชุมชนแล้วครับหน้าตลาดนะครับคนเยอะทีเดียวพลุกพลาด
ไปคุยกับพนักงานร้านโทรศัพท์นางสาวเต็มตาเป็นนามสมมุตินะ
เป็นคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะพี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วถืออีดาบเข้าไปทำร้ายอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ซึ่งในนั้นเนี่ยมีวัยรุ่นผู้ชายเป็นผิวสีนะนะครับ
คือเพื่อนเนี่ยต้องปลาก้อนหินใส่แล้วใช้มีดฟันต่อสู้กับอีกฝั่งด้วย
ละมุนกันอยู่พักใหญ่เลยแล้วแยกย้ายกันไป
ไม่มีประชาชนคนไหนโดนลูกหลงตอนนั้น
นายตรงเตงอันนี้นามสมมุติเหมือนกันนะ
วัยรุ่นชายผิวสีคนที่รับบาดเจ็บเนี่ยเล่าบอกว่า
จริงแล้วผมเนี่ยมากับเพื่อนห้าคนครับพี่ผมจะไปละหมาดนะ
แต่ถูกวัยรุ่นสี่คนตะโกนท้าทายตั้งแต่ปากซอย
โดยบอกว่า พวกเองขออภัยนะผมเล่าตามเขา
ใช่กลุ่มที่มาหาเรื่องรุ่นน้องกูหรือเปล่าใครเข้ามากูยิงนี่นะฮะ
แล้วก็ถือมีดวิ่งไล่ฟันจนวิ่งหนีเข้าไปในตลาดนะครับ
ก็อยู่ห่างไปแค่ยี่สิบเมตรเท่านั้นเองแต่เขาเนี่ยถูกฟันแล้วก็แทงที่แขนซ้าย
เพื่อนเนี่ยต้องเอาหยิบมีดมาสู้แทนเขาทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
แล้วก็พาตำรวจย้อนกลับมาจับเขาแต่ตำรวจไม่ได้จับนะฮะ
ยืนยันว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับอีกฝั่งนึงแต่คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นน้องแหละไปต่อยกับอีกฝั่ง
ไอ้รุ่นพี่พวกนั้นก็เลยยกมันพวกมาตีผมครับ อืม
ตอนที่เขามาตอนเริ่มแรกเนี่ยคือพวกผมหนีคือเขามีมีด
แต่พวกผมไม่มีอะไรพวกผมมีแต่สโลงจะไปละหมาดกัน
ผมก็เลยวิ่งเข้าตลาดแล้วไปหยิบมีดมาก็เลยมามามานี่มาสู้กับเขาตรงหน้าตลาดเลย
เขาตะโกนมาบอกว่าใครเข้ามากูยิงอะอันนี้คือหนึ่งอย่างครับ
ผมไม่รู้เขาเอาอะไรมานะแต่เขาบอกใครเข้ามากูยิง
อีกคนนึงก็ควักมีดออกมา อีกคนนึงก็หยิบก้อนหินออกมาจากกระเป๋า
แต่ส่วนพวกผมอะพวกผมก็ตามหน้างานคือมีก้อนหินก็หยิบก้อนหินตอน
ก้อนหินก็ของพวกเขามีดพวกผมวิ่งเข้าไปหยิบที่ตลาดกัน
แล้วไปแจ้งความยังยังนะครับเขายังไม่แจ้งความ
เขาบอกจะรอพูดคุยตกลงกันก่อนแต่รู้ตัวแล้วผู้ก่อเหตุเป็นใคร
อยู่เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านเขาเขายืนยันด้วยว่าโอ้โห
ไม่ได้เรียนแบบหนังภาพยนตร์ที่ดังอยู่ตอนนี้นะ
เป็นเพียงกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนเท่านั้น
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามตำรวจสนคลองตันนะครับ
บอกว่าเห็นคลิปแล้วล่ะก็ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความใช่ไหม
รอตรวจสอบข้อได้จริงก่อนครับ ค่ะ